หนุ่มคะหนุ่ม เข้ามาใกล้ๆค่ะ ทำไมคะ
ก็มาใกล้มีภาพเด็ดมาอวดกันนะคะ
คิรติค่ะคุณขาไม่เคยทำให้หนุ่มๆผิดหวัง

คือสาวยิปซีเนี่ยนะหลบร้อนหลบฝนเมืองกรุงค่ะ
ออกทริปสูตรกลิ่นอายความสดชื่นของท้องทะเล
ไม่พลาดที่จะอวดหุ่นแซ่บนะชุดบิกินี่สีชมพูแสนหวานเลย
พร้อมโพสต์ท่าสุดสตรองมาให้นะคะ
พร้อมกับรอยยิ้มสดใสท่ามกลางหาดทราย
สายลมแล้วก็แสงแดดพูดถึงแล้วก็อยากจะไปทะเลเลยค่ะคุณ
ที่สำคัญนะงานนี้หนุ่มเก็บโมเมนต์ชวนฝันของสาวๆยิปซีนะ

เพราะว่าทริปนี้นะเจ้าตัวไปลั่นลากับเพื่อนสนิท
สาวแบบไร้เงาหนุ่มข้างกาย

ไม่ได้มีใครตามไปเฝ้าตามไปถ่ายรูปให้
นี่ก็ฝีมือเพื่อนทั้งนั้นนะคะ